สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
เล็กบอลสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครับ
การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับ
เกมนี้นักตบลูกยางสาวจากญี่ปุ่นเล่นได้เหนียวแน่นนะครับ
ก่อนจะเร่งเครื่องใน สอง เซตสุดท้ายแซงเอาชนะไป สามต่อ สอง เซต
คะแนน ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิ
และเซตตัดสิน สิบห้าต่อเจ็ด ผ่านเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับป้าอีเซินเจิ้นจากจีน
แข่งขันในเวลา สิบหก นาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ